มันที่คุณสัมผัสได้ศึกยอดมวยไทยรัฐเดินทางมาถึงคู่เอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมุมแดงขวามือผมครับรายนี้เป็นพี่ชายแท้ๆของยอดมวยเด็กแห่งแผ่นดินกิ่งซางเล็กต่อหลักสองมีฉายาว่าน้ำหมึกมรณะปากกาเหล็กต่อหลักสองครับ
วันนี้เต็มที่ครับผม
ภาพร่างกายที่เต็มที่เต็มถังความมั่นอกมั่นใจล่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
มีอะไรมาฝากเขาบ้างกับของฝากจากฉะเชิงเซาอะ ก็มีทุกอย่างนะครับ
มีทุกอย่างหมัดเท้าเข่าศอกนะมั่นอกมั่นใจเต็มที่
มาถามที่ฝั่งปากกาเหล็กบ้าง

วันนี้เตรียมอะไรมาชกกับพี่เขาบ้างเก๋าเหลือเกินลายนี้

มีอะไรจะฝากถึงเขาไหมวันนี้เราต่อน้ำหนักให้เขาด้วย
บนเวทีเต็มที่ครับ บน
บนเวทีเต็มที่เต็มถังแน่นอนนะครับคู่นี้น่าสนใจมากร้อย
ต่อ ร้อยสามสิบสอง ต่อ หนึ่ง ปอนด์นะครับ
นี่สดนี่เก๋าสุดท้ายใครจะหมู่ใครจะจ่าติดตามวิทยา ฝ่ายแดง พระเอกภูทรแชมป์ศึกยอดมวยไทยรัฐ บูเดือดเลือดพล่า
หมัดมหาปลัย แข้งทำลายล้าง เขาคือปากกาเหล็กต่อหลักสอง ฝ่ายน้ำเงิน หมัดมหาภัยเมืองแปดริ้ว
บุกถล่มไล่ล่าสาดแข้งเสียบเข่าแรงแทงถึงกระดูก
เขาคือทวนกกัมปนาท
ครับมาฟังผลการให้คะแนนของมวยรองคู่เอกครับ

ร้อยเอกสมบูรณ์ประภาวงศ์และณรงค์ชนะจันทร์มีความเห็นเหมือนกันครับ
ให้ฝ่ายแดงเพชรเมืองย่า สี่สิบเก้า และฝ่ายน้ำเงินครับยอดขุนทัพ สี่สิบเจ็ด ครับ
ทั้งสามเสียง ครับมาฟังประวัติของมวยคู่เอกครับ ครับผม
ปากกาเหล็กต่อหลักสองชื่อสุระมะลาอายุ สิบเก้า ปี เป็นชาวจังหวัดบุรีรัมย์
ชกมาแล้ว เก้าสิบเอ็ด ครั้งชนะ เจ็ดสิบสาม แพ้ สิบแปด ฟอร์มข้างหลังชนะคะแนนช่อฟ้าทอแสงเทียนน้อยที่เวทีมวยไทยรัฐครับ
ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินทวนกกรรมนาศชื่อสุรพัฒน์บุญทันอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี เป็นชาวจังหวัดฉะเชิงเทรา
ชกมาแล้ว เก้าสิบห้า ครั้งชนะ เจ็ดสิบ แพ้ ยี่สิบห้า ครั้ง ฟอร์มข้างหลังแพ้คะแนนลูกนิมิตสิงห์ของสี่ที่เวทีมวยอ้อมน้อยครับ
โอ้โหดูรูปร่างนี้ได้เสียกันเลยนะ

เออพอฟัดพอเหวี่ยงนะคู่นี้นะ
อายุอนามก็ห่างกันสองปี

ชื่อเสียงการผ่านมวยเนี่ยน้ำเงินจะมาก่อน

ใช้สดบทเก๋าหรือเก๋าสยบสด

มายืดเส้นยืดสายได้ สามสี่ ไฟล์
ก็ฟอร์มยังแหม่รุ่มดอนเลยครับ

ประธานมวยไทยเมืองแปดริ้วครับ

ต่อยระดับดวนดังครับ
ดังสอเพลินจิตดวนสอเพลินจิต

ทงชัยต่อศิลาชัยก็ต่อยต่อยมาแล้ว
หารศึกเกียรติยงยุทธ์ก็เคยต่อยมาแล้ว

ระดับเดียวกันตอนนี้ถือว่า ช่อฟ้าก็ มาแพ้ ผ่านมวยดังๆมาเยอะแล้ว
ขณะที่มุมแดงนี่ก็อย่างที่เรียนไปนะครับ
สดเหลือเกินสองฟอร์มหลังก็ชนะมารวดเลย

แล้วก็ไฟล์ล่าสุดนี่คว้าแชมป์รุ่นหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์

ชนะช่อฟ้าทอแสง เทียนน้อยครับ อ่า

มุมแดงก็อยู่กับพี่พรบางว่าเลยครับ

ชนะไปแล้วเมื่อวันวันพุธที่ผ่านมาที่เวทีราชดำเนินนี่
ชนะวิทยาเล็กเพชรสี่หมื่นไหม ครับ
ย้ำแค้นอีกครั้ง พลตี ครับฝ่ายแดงนี่พลตีชัชวาล
ครับ พลโทพลโทชัชวาลครับโทษทีครับ
เป็นฝ่ายถอดมงคลให้ปากกาเหล็กครับ

สัญญารัตนภัยวงศ์ครับ

คู่เอกนำรายการนะครับห้ามกระพริบตาติดตามยกที่หนึ่งครับ
ถ้าเห็นปากกาเหล็กก็ต้องเห็นกิ่งซางเล็กด้วยล่ะครับ

วันนี้เป็นคิวของศึกยอดมวยไทยรัฐนะครับ
แชมป์ไทยรัฐคนแรกด้วยปากกาเหล็กตอนหลักสองแดงน้ำเงิน

ทวนกกรรมนาศจอมเข่าจากเขาอ่างลือใน
พนมสารคามแปดริ้วกางเกงสีแดงนี่บุรีรัมย์เมืองมวยอย่างพี่ ป่าบอก แม่
ถ้าจะบอกว่ากระดูกการผ่านมวยแล้วนะคุณผู้ชมนะ

แต่วันนี้ ในฐานะ ที่มีแฟนมวยโทรศัพท์กิ้งก้างมาที่บริษัทกันเยอะเหลือเกินความสดอะเด
ขอดูไอ้เจ้าปากกาเหล็กออกโต้อีกสักทีนึง

คุณทรงชัยก็เลยนำมาเลยกับยอดมวยไทยรัฐวันนี้
ไอ้เจ้าทวนกกรรมนาศพูดถึงกกรรมนาศของคุณกรรมนาศแล้วทำมวย
เป็นสองรองใครนะ เป็นคนที่ทำมวยมีคุณภาพมาวันนี้คุณภาพต่อคุณภาพเจอกันนะฝ่ายแดงก็ต่อหลักสอง กรรมนาถชูสุวรรณนะ
ตึงอะ นะเอาดูครับ
ชื่อเสียงมวยเนี่ยนะถ้าจะดูกันระยะนี้แล้วก็ความสดต่างๆไอ้ฝ่ายแดงนี่ได้เปรียบ
นี่เห็นไหมคุณดูดิไม่ได้เกรงศักดิ์ศรีเลย

ขวาทั้งคู่ดูมีโยกขยับและแข้งซ้ายเตะ
มวยเก่ามันออกแบบเลือกนะต่อยตามธรรมชาติเลยออกเรื่อย
ที่สำคัญที่สุดมันจะหมดหรือเปล่าปลาย

ปากกาเหล็กต้นๆก็แบบนี้แหละครับ เงอะงะ บางที
กำลังนี่ปลาย มึงทีกูทีโต้ไปเตะมานี่ยุบหรือไม่เท่านั้นแหละครับคุณผู้ชม อันนี้สำคัญเลย

ถ้ารุ่นเก่าก็ต้องไอ้เจ้าทวนขยับรุ่น

มันทรงมวยมันออกมาแบบนี้ไม่ได้

ก่อน การชก ผมไปสัมภาษณ์นะ พี่ปะ อย่า ไปบอกใคร ลองผมไปเป็นทีเด็ดอ๋อ เป็นอย่างนั้นเลย นี่คือไอ้เจ้าไอ้เจ้าทวนนะ เจ้าทวน นี่แหละครับแต่ว่าเกมการชกเดี๋ยวต้องดูนะ ไอ้ ไอ้ความมั่นใจมันมั่นใจทั้งคู่ขยับไปขยับมาแล้วออก เป็นไงเบาๆหน่อยเดี๋ยวได้ยินเดี๋ยว ได้ยินเออว่าไงรู้รู้แล้วเหยียบไว้เลยอืม ทวนนะฮะ อืม มัน มันจะ ทีเด็ดหรือทีเดียวเข็ดอะพี่ป่าเดี๋ยวต้องดูเลยนะ นะ แหม แข้งขวา
เมื่อสักครู่นี้เกือบไปแล้วเกือบทีเดียวนะ
ถามน้ำเงินเลยหมดไหมถ้าไม่หมดนี่แดงเหนื่อยแน่ มั่นใจมากเขามั่นใจมากไม่มีหมด
ภาพช้าของมวยคู่เอกแล้วครับ ยกแรกครับ โหนี่ทางด้าน
ฝ่ายแดงนี่เป็นฝ่ายขยับเข้าหา ถูกทวนเนี่ยหวดแข้งซ้ายครับ
เข้าลำตัว อะไรยกแรกใส่กันเลยเหรอ เออ ใส่กันเลยครับ ฝ่าย
ปากกาเหล็กก็ไม่ธรรมดาเนี่ยเดี๋ยวมีลูกนะโอ้โหตวัดแข้งสวยมากครับ
เข้าเกือบโดนก้านคอ เออใครมองว่าน้ำเงินหายไปนาน ครับ
อย่าไปคิดแบบนั้นนะครับคิดผิดคิดใหม่ได้ดีครับแผลแตกครับ
โดนเข้าไปโอ้โหเย็บไปไม่รู้กี่เข็มนะครับแต่ยังยิ้มได้

สามพันบาทแก่ผู้ที่ชนะน็อกแล้วก็หนึ่งหมื่นบาท

ยกที่สองผู้นำรายการศึกยอดมวยไทยรัฐ
มวยเก่านี่ปกตินี่จอมแรงไว้ชกในช่วงยกท้ายๆ
แต่ที่ไหนได้วันนี้ทวนกกัมปนาศน้ำเงิน
มาผิดฟอร์มผิดหูผิดตาเลยนะพี่ป่า

แสดงว่าซ้อมมาดีจริงอย่างที่พี่ปากกระซิบมาเลยนะ

บวกกันไปเลย บวกกันไปเลยแบบนี้อ้าว
อย่างนี้เปหมอรอทำงานได้
ใครดีใครอยู่จราเข้เขียวนี่

นักมวยเงินแสนต่อยในรายการเงินล้านตลอดนะครับ

ต้องมานี่คือว่ามวยเอกในค่าย

ถ้าไม่บดไม่เบียดให้ฝ่ายน้ำเงินยุบนี่อาจจะเหนื่อยเหมือนกันนะ

แข้งซ้ายหน้าเตะ

เอาแล้วเข้าทางหรือเปล่า

ที่สำคัญที่สุดนะท่านผู้ชมวันนี้หนึ่งร้อยสามสิบปอนด์
เป็นน้ำหนักของกางเกงสีแดงนะพี่ป่าเป็นแชมป์ศึกยอดมวยไทยรัฐ
แฟนมวยเฮฮาแล้วครับโต้ไปเตะมาเตะมาโต้ไปเฮฮาแล้วครับคุณผู้ชม
วันนี้แพ้น็อกขึ้นมานี่เข็มขัดว่างทันทีนะต้องบอกไว้ก่อน

วุ่นวายเกิดขึ้นแล้วตอนนี้ในเวทีมวยสตูดิโอลาดพร้าวร้อย

ตอนนี้วุ่นวายแล้วนะในเวทีเนี่ยมาถึงตรงนี้นะ
ดูไอ้เจ้าทวน เอาละครับตัดล่าง ขยับเดินเข้าหาพยายามเจาะยางอย่างเดียวครับ
โดนหัน ล่างเข้าไปนี่ ทวนเลือก แล้วนี่ เฮ้ย อ้าว หลุดเจอแข้งเข้าไปอีกแล้ว

โอ้โหทวนนี่วันนี้มา ของจริงเลยนะครับดู

ถีบซ้ายยันพละกำลังอย่างเดียวเลยนะครับน้ำเงิน

ต้นก็โดนเตะแบบนี้ไปก่อนแล้วครับเป็นมวยช้ากว่า
นี่คือยอดมวยไทยรัฐโดยโปรโมเตอร์ทรงชัยรัตนสุบัน

วันนี้ชกในพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบที่กางเกงสีแดงเป็นแชมป์อยู่นะพี่ป่า
ไม่วันนี้ต่อสองปอนด์นะ ถ้าวันนี้เกิดแพ้น็อกขึ้นมานี่เข็มขัดว่างทันทีเลยนะ
นี่รับรับตลอดนะ รับแข้งขวา รับเยอะนะสองยกเนี่ยไปล้อเล่นนะ
อย่างอาวุธที่เจ้าตัวถนัดคือเข่าใน มันยังไม่ได้ออกไงพี่ป่า
ดักแทงเกาแล้วดักแทง เฮฮา เฮฮา ครับเนี่ยโดนเข้าไปสองดอกติดๆเลยทวนวันนี้แรงจริงๆ
วุ่นวายเอาละวงในไม่แพ้แล้วก็เป็นเรื่องแล้วนะ

ถ้าในสู้ปากกาเหล็กเหนื่อยแน่นอนวันนี้

นี่มีแฟนมวยจาก
แถบชานเมืองนะก็บอกโอ้โหวันนี้มั่นใจมากเลย

ทวนนี่เตะเตะขวาต่อยขวาจิ้ม

ไม่เหี่ยวเลย ทวนชกไปชกมาตัวใหญ่ด้วยนี่พี่ป่า

ยังยังยังยัง
ยังยัง ไม่ได้หมดยกที่สอง ล็อกตีได้ไหมตีได้

ยกสองครับ ฝ่ายแดงครับปากกาเหล็ก
รอจังหวะโดนทวนนี่ดักเตะขวาเข้าลำตัว

ตีเข่าในครับทวนตะวัดโอ้โหสับ
เหมือนศอกกลับนะแต่ไม่รู้ศอกกลับ

เล่เหลี่ยมนี่อยู่ที่ทวนนะครับ
ยังไม่ไว้ลายนะครับความเก่าของทวนครับ
ขณะที่ แดงนี่รุนแรงเหลือเกิน

ออกอาการหงุดหงิดเหมือนกันนะกางเกงสีแดงปากกาเหล็กต่อหลักสอง
สองยกนี่โดนเข้าไปเยอะเลยโดนจุกจิกจุกจิก

ออกอาวุธไม่ได้ครับสองยกทวนนี่มวยเก๋ากว่าทำได้เรื่อยๆเลย
ภาษาเฟซบุ๊คเขาบอกน้ำเงินบอกเลยพี่นี้ไม่กลัวเข่าของปากกาเหล็ก
นี่แหละมวยวันทรงชัยอะไรก็เกิดขึ้นได้

ไม่มีคำว่าแบร์ไม่มีคำว่าโบ
นี่คือวันทรงชัยยอดมวยไทยรัฐ
นี่แหละครับอย่างคุณผู้ชมได้เห็นได้ชมอยู่ในขณะนี้
ทั้งศอกทั้งหมัดสารพัดอาวุธครับ
กางเกงสีแดงก็ชกสไตล์นี้อยู่แล้วนะครับ

น้ำเงินนี่ชกไปยิ้มไปเลยวันนี้ดูมั่นใจ มากเลยนะโอ้เลือกเลือก

ดื้อ ก็การซ้อมแม่ นี่พี่ชายของกิ่งซาง

หยุดนิ่งเฉยแล้วก็เป็นเรื่องทันทีว่ามวยพลิกล็อกอีกแล้ว
ศึกยอดมวยไทยรัฐคนแรกนี่ยังทำอะไรไม่ได้เลยนะ

ตามชื่อแล้วโอเคนะแต่ว่าดูจากฟอร์มแล้วเนี่ยไม่ไม่ไม่แน่แล้วนะครับ

นี่บรรดาเกจิอาจารย์กี่สำนักนี่ก็ต้องออกบอกว่า
ปากกาเหล็กเป็นมวยเด็ดประจำวันนี้
อืม เป็นมวยเงินเดือนเลยนะบอกกันแบบนั้นเลยนะ
พอชกไปชกมานี่เอาเงินเดือนเดือนหน้ามาใช้ แล้ว มาถึงตรงนี้ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่ จะเอาเงินเดือนเดือนหน้ามาใช้ แบบนี้

อันตรายเลยครับชกแบบนี้ไม่กลัวด้วย
แม่ทวนกกรรมนาศวันนี้เลือกเลยดู
เดินเข้าไปรับอย่าง เดียวเลยครับปากกาเหล็ก โอ้โห

ตอนนี้เวลานี้รอไอ้เจ้าทวนยุบอย่างเดียวจะยุบหรือเปล่าแล้วครับคุณผู้ชม
รอหมดถ้าทวนไม่หมดผมก็หมดอะพี่บา
มีมีง่ายเลยถ้าไม่หมดผมหมด

หักลูกนี้คอแทบหัก เดินต่อครับ เอาละครับ ปลายยกที่สาม
ซื้อกำลังอย่างเดียวเลยครับทวนวันนี้
ตลอดนี่ครับเอาอะไรอะไรเกิดขึ้น
มันต้องมีสักลูกหนึ่งก่อนนะให้ปากกาเหล็กนำก่อนนะ
ถ้าต่อยทรงนี้นะหลายท่านต่างจังหวัดนั้นไม่ว่าจะเป็นกำนันด้งเนี่ย

หรือคุณป๋าโยธาภาพโอต่อยอย่างนี้ชอบเหลือเกิน ชอบไหม

เพราะทวนทำทำไปเป็นพระเอกนี่แม่
ไปโดนดอกสองดอกก็ไปเป็นผู้ร้ายได้เหมือนกันนะ
พลิกเหลี่ยมหักแล้วเด้งด้วยเข่าโอ้โหดูครับ
ตีโชว์นะแบบ นี้ตีเอาเข้าตาเลยนะ แม่

โอ้ลำบากเหนื่อยแล้ว
ได้ยินเสียงพรบางว่ามาแต่ไกลเลยพี่ปะ บวกศอกหมดยกที่สาม
ภาพช้าของมวยคู่ที่เอกมวยคู่เอกครับยกที่สามที่ผ่านมาครับ
ฝ่ายปากกาเหล็กพยายามเดินไล่เข้าหาเลย ชวนปั้มตีเข่าใน
ทางด้านทวนไม่ฟังเสียงหวดแข้งขวาโยนเข่าดัก
โอ้นี่ปากกาเหล็กสับศอกครับ
ทวนนี่วันนี้มาดีเหลือเกินเกินคาดเลย ใช่ ผิดหูผิดตาเลยนะ
เล่นหลักเหลี่ยมเลยหัก ปากกาเหล็กเสียหลักล้มลงไปนอนนะหนึ่งครั้ง ครับ
ไม่ง่ายซะแล้วครับวันนี้ปากกาเหล็กอ้าวติดตามต่อยกที่สี่ครับ
ที่สี่พี่ป่า โอ้โหดูดิ
ใครจะคิดว่าเกมจะออกมาในรูปนี้แต่ยังต้องลงทุนต่อนะ
แล้วต้องมีลูกอื่นด้วยพี่มาพี่ป่า
ต้องมีบวกหมัดบวกศอกบวกอะไรไปเรื่อยแล้ว
ก็เรียกว่าต้องใช้ความสดบทเก๋าเลยล่ะ
ต้องสดอย่างเดียวต้องบดให้อยู่
โดนศอกสั้นเข้าไปมีชะงักเลยนะ

นี่แชมป์แชมป์ยอดมวยไทยรัฐคนแรกนะ
มาถึงตรงนี้นี่แทบจะเป็นพ่อบุญรับเลยหมัด
เข่าศอกข้าขอรับไว้แต่เพียงผู้เดียวเลยนะครับ
หัวจิตหัวใจเกินร้อยใช้ได้อยู่แล้วล่ะครับ

เจออาวุธจุกจิกของฝ่ายน้ำเงินทวนกกรรมนาศเข้าไป
ยังยังต้องลุ้นกันยาวยังต้องลุ้นกันต่อนะครับ
นี่คือยอดมวยไทยรัฐโดยประเมินทรงชัยรัตนสุบรรณอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ
ปากกาเหล็กแดงจบปริญญาตรีน้ำเงินนี่ด็อกเตอร์ สามสี่ ใบเข้าไปแล้ว
มวยเด็ดมวยแบร์ไม่มีครับที่ตรงนี้

เดินขยับโต้ด้วยซ้ายเกี่ยวล่างลงไม่ลงเข็น
เจอซ้ายเข้าไปเต็มเต็มเลยปากกา

สงสัยจะหักแล้วชกแบบนี้ ดู
ไล่แขนไล่แขน เด้งไม่เด้งตีไม่ตีตีไม่ได้ อยู่เลย
เอาละครับ โอ้สุดยอดสุดยอด
แม่วันนี้โชว์เลยทวน นี่แหละ

เชื่อถือได้หรืออะไรโอ้โหเลี่ยมดีตาหาก มวยเก่า
ปล่อยเขาตีนะพอตีทีเดียวหักเลย
ต้องรีบต้องไวเลยครับตอนนี้มาแทร่จ้องไม่ได้
แก่งคอยแก่งสเต้นไม่ได้แล้วครับตอนนี้เด้งยัดยัดไปเรื่อย

เอาช็อตอะถ้าถ้าไม่ช็อตก็ตัวเองช็อตเองนะ
มวยที่ปลายแรงนะว่าอย่างนั้นปากกาเหล็กปากกาเหล็ก
แรงขึ้นมาแล้วตอนนี้แรงไหม

ที่มุมน้ำเงินบอกให้ตั้งขากลางเอาไว้
มันต้องมีแบบนี้เสียงรอยเฮมีนะ
คนยังบอกยังสองจิตสองใจอยู่
ทวนนี่เตรียมกำลังมาห้ายกไหม

เหลี่ยมสุดท้ายเนี่ยพี่ ป่ามันสำคัญจริงๆ ดื้อ มากเลยแม่มันดิ้นตลอดโอ้มัน ดิ้นตลอด
ไม่อยู่เฉยไม่อยู่นิ่งเลยนะครับขวดแม่

รับเยอะเลยไอ้เจ้าปากกาเหล็กแต่ว่าไม่ไม่ยอมยุบครับ
ยุบไม่ได้ถ้ายุบลงมามียกหกอะ
ยุบไม่ได้อ้าวอ้าวอ้าว
มันต้องมีลูกนำชัยแบบนี้ก่อนนะครับ
อย่าหมดนะพี่ป่าอย่าหมดนะ
รูดไม่ได้ด้วยดูรูดรูดแล้วตีไม่ได้ด้วย ดื้อ
ในช่วงปลายยก
ต้องเดินต่อต้องเดินไว

ความเก่าของทัวร์นี่เป็นผลนะไฟล์เนี้ย แข้ง
แข้งขวาหวดเข้าไปเต็มลำตัวแล้วกันเลย

เดี๋ยวดูครับยกสุดท้ายจะเป็นยังไง
เป็นยังไงพี่ป่าทวนของพี่ยังมาล้อเล่นไม่ได้นะทวนนะ
นาทีที่เหลือที่ตรงนี้นี่เป็นสถานการณ์ที่กดดันทางด้านปากกาเหล็กมากนะ

แต่วันนี้แฟนๆปากกาเหล็กเขาขนมาเชียร์กันเยอะไงพี่ปาก
ก็เรียกว่าทีมงานสั่งบอกไม่ต้องเดินใช้วิ่งเข้าหาเลย

ต้องยอมรับการมาของไอ้เจ้าโทนวันนี้สุดยอดครับ

มาศอก ค้ำแล้วแทงตีไปเรื่อย

ปากกาดิ้นมาหมุนมา
ค้ำ ตีไม่ได้อีกละเอาละ
ที่สำคัญวันนี้เนี่ยก่อนจะเดินเข้าไปเนี่ยควรมีแข้งดักไง
ขณะเดียวกันปากกาเหล็กไม่มีไงพี่ป่า
ปากกาเหล็กนี่จะเข้าไปคล้องตีอย่างเดียวนะ

พี่ปะอย่าไปบอกใครวันนี้ผมชนะแน่ๆ โอ้โห

สรุปแล้วท่านผู้ชมพี่ป่านี่รู้คนเดียวเลยวันนี้

มากระซิบบอกเลย มากระซิบเลยแม่

ละกำลังนี่มันช่วยอะไรไม่ได้นะไฟ
มวยไทยรัฐโดยโปรโมเตอร์ทรงชัยบอกแล้วว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้

คนบอกว่าปากกาเหล็กนี่แบร์ที่สุดแล้วนะพี่ป่าวันนี้

ทำไม่ได้เลยนะ ตั้งรับดีและซ้อมมาดีซ้อมมาเยี่ยม อืม

ชาวบ้านบอกหมกเม็ดมาเลยนะแบบนี้พี่ป่าหมกมาเลย
เจอศอกเจอศอกแม่ดูอันตรายเหมือนกันนะเจอศอก
ก้ม เมา เมา อ้าว เฮ้ยมีเมานะพี่ป่า นะ มีเมานะ มีเมานะ
เออดูดิ ถ้าโดนเข้าไปนี่ถึงตายนะพี่ป่านะ
ดูอะไรเกิดขึ้นอะไร เกิดขึ้น เมา เมาแล้ว
ไม้งามเมื่อขวานบินหรือเปล่า แทงไหมไม้งามเมื่อขวานบินไหมอ้าว อีกหนึ่ง
ยุบ อ้าวนิดเดียวนิดเดียวอ้าวว่ายังไงยังเร่งต่อนะ อ้าว
งามเมื่อขวานบินหนึ่งนาทีสุดท้ายเดิน
โอ้ถ้าถ้าพลิกลงมานี่ โอ้ โหเป็นเรื่องได้ เลยนะ
โดนศอกโดนศอกค้ำยันเด้งเข่า
พลิกเหลี่ยมฟันศอกทันไม่ทันทันไม่ทันทันไม่ทันครับ

ต่อย ทัน หรือเปล่า แม่มันแต่ ว่า โอ้โหตรงนี้
พอถีบแบบนี้หายกันไปเลยพี่ป่า
ต่อยเขาเมามาพอโดนถีบอย่างนี้หายกันเลย

ภาพร่างกายอย่างนี้เรียกว่ามาเต็มร้อยเลยล่ะ

เป็นเกม ที่ แฟน ทวนของผม นี่อย่ามาล้อเล่นนะ

จำติดตาเลยล่ะครับแบบนี้

พลิกล็อกเอาชนะคะแนนปากกาเหล็กต่อหลักสอง
ผู้นำรายการศึกยอดมวยไทยรัฐ

ศึกยอดมวยไทยรัฐนี่หมดทางสู้จริงๆ
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับ